ไปดูต่อกันดีกว่าเรื่องของการขอโชคขอลาบที่งานแห่งนี้เป็นงานบุญงานประเพณีดีนะคะก็คืองานบุญบ้างไฟที่จังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้ยิงขีปนาวุธขึ้นไปแล้วอุ้ยมาอีกแล้ว ไม่ใช่ขีปนาวุธ
ไม่ใช่ข่าวสงครามนะ ไม่ใช่ โอ๊ยไม่ใช่ข่าวต่างประเทศ โอ้ ค่ะดีไม่
ประเทศไทยของเรานี่แหละอยู่ที่วัดหนองแจงอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
งานนี้นี่คือไฮไลท์จะต้องมีการจุดบ้างไฟแน่นอนนะคะ
แต่ก่อนจะจุดได้เขาต้องมีการแห่ขบวนบ้างไฟมาก่อน
สวยสดงดงามเห็นไหมคะแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนก็จัดขบวนแห่มา
ยิ่งใหญ่แบบนี้นะพอแห่มาถึงแล้วก็มีขบวนเซิ้งบ้างไฟ
มาถึงบริเวณพิธีก็จะมีการละเล่นพื้นบ้านแล้วก็จุดบั้งไฟบูชาพญาแทน
ดูกันไปเพลินแต่ว่านอกจากนี้คุณผู้ชม
นี่มีมีเงาะป่ากับอะไรกระหัง กระหังก็มา เฮ้ยคุณไปทำอะไรตรงนั้น
ผมไม่ได้ไปน้องใบตอง เออเนี่ยคุณนุ้ยคุณหลากหลายมากมาย
ชาวบ้านเขาก็ร่วมอะไรรับประทานอาหารกันอย่างอร่อย
ผมชอบซุ้มนี้นะผลไม้เพียบเลย
ต้องระวังนะถ้าเจอแบบนี้ รถสวน ทำไม
รถสวนผลไม้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยที่กองแกงกองแกงเนี่ย เนี่ย
นี่ดูดิดูดิ อะไรอะ อันนี้อะไรอะ โอ้
มันเป็นความเชื่อของเขาก็คือเขาจะนำไม้มาแกะสลักเป็นประหลัดคิก
เออแล้วก็นำมาแห่ในขบวนด้วยความเชื่อหนึ่งของชาวอีสานก็คือประหลัดขิกก็คือขอฝนได้
แล้วก็ช่วยป้องกันอันตรายต่าง

แต่เรื่องของการเต้นโยกย้ายสัสะโพกอันนั้นจะเป็นสีสันเป็นลีลาของการแห่ขบวน
แต่คุณค่ะที่ที่ฉันเล่ามาทั้งหมดนี่ธรรมดา

จุดจุดจุดจุดทูบเสี่ยงทายนี่
มีการโยกย้ายมีการดูแบบว่ามีลีลานิดนึง

เขาจุดขอพรที่บริเวณสารปู่เสือนี่แหละ

คุณคอยดูแล้วกันว่าชาวบ้านเขาเห็นอะไร
แล้ววันที่สิบหกพฤษภาคมเนี่ยมาลุ้นกัน

เรื่องความเชื่อว่ากันไปนะ

ทำไมคุณมีอะไรคุณต้องบอกสิ
ตั้งใจดูอยู่ไงพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยว